ท่าน
ประธานที่เคารพครับ
ช่วง สิบสามนาฬิกากว่าเป็นช่วงเวลาง่วงนอน
เพราะฉะนั้นก็เคยบอกท่านที่อภิปรายครับว่าช่วงบ่าย
ท่านคณะรัฐมนตรีที่กำลังทานอาหารอยู่โปรดฟังอีกครั้ง
เรื่องดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทนไม่ไหวจริงๆ เพราะมันมีการ ปล้นชาติ กินเมือง
หน้าด้าน หน้าทน ไม่อยากจะบอกแบบเมื่อวานนี้ท่านประธานครับว่า
ไบโพล่าเรียกพี่ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ต่อไปนี้จะเป็นมหากาพย์การปล้นชาติกินเมือง
ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสภาผู้แทนรัศดร และในคณะรัฐมนตรี
ส่วนใหญ่จะมีคนกลางคอยตีกันกั้นไว้ครับไม่ให้ถึงรัฐมนตรี
แต่ในเชิงการบริหารราชการแผ่นดินท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีเพียงแค่เพิกเฉย ก็หมายความว่าท่านทุจริตไปด้วย
หลายคนพยายามทางด้านของรัฐบาลครับบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ผมถามจริงท่านประธานครับ ถ้าท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง
รองผู้กำกับไปตั้งด่าน เรียกรับสวยสถานบันเทิงยาเสพติดค้ามนุษย์
แล้วท่านบอกว่าผู้กำกับไม่ได้กิน ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าได้จะให้เป็นบรรทัศน์ต่อไปนี้ผู้กำกับหรือหัวหน้าส่วนราชการ
หล่อไว้ครับให้ลูกน้องทำไป
ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนครับว่า ต่อไปนี้ท่านติดตามชมนะครับ
หนังฉายเร็วหน่อยเป็นกลางแปลงกลางสภา
แต่ไม่เป็นไรครับเวลาไหนก็แล้วแต่จิรายุขึ้นแฟนคลับรออยู่
ท่านประธานที่เคารพครับท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีประหลัดกระทรวงอธิบดี สวาปาม
ถ้าวัยรุ่นเขาเรียกว่าแหลก
ท่านประธานที่เคารพครับ กินทั้งดิน กินทั้งน้ำ กินทั้งลม กินทั้งไฟ
ไอ้สมัยก่อนที่ด่าเขาไว้เนี่ยจัดเองหมด
เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนอย่างไร
แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยให้พวกพ้องบุคคลแวดล้อม
ทุจริตประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวาง แล้วก็ทำหล่อ
ถ้าผู้กำกับนั่งอยู่เฉยแล้วให้รองผู้กำกับสารวัตรจ่า
ในดาบไปไถชาวบ้านเขาแล้วบอกหล่อ
ใครก็ทำได้ท่านประธานครับ ผมจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
เมื่อเช้านี้ดูข่าวครับบอกว่าพี่ไก่จุติไกรเลิกพรรคประชาธิปัตย์ของผม
ดรสันติพร้อมพัฒน์ที่ผมเคารพนับถือเพราะเคยอยู่พรรคเพื่อไทย
จะโดนโหวตไม่ไว้วางใจพรุ่งนี้ ก็เป็นเรื่องของกล้วยครับ
มีโอกาสก้าวล่วงได้ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า
รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะพยายามทำเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะท่านไม่ทำอะไรไงครับมันจะเกิดการทุจริต
เรื่องแรกท่านประธานครับ คดีของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์
แห่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะที่มีหัวหน้าพรรคคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์
เป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไอ้คดีบ้านเคหะสุขประชาเนี่ย
ผมเนี่ยเรียกสอบแล้วสอบอีกสอบแล้วสอบอีก
ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์มานั่งในห้องประชุมที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการกิจการศาล
องค์กรอิสระองค์กรอายการ ผมก็ทักท้วงไปยังแม่เลี้ยงต่อ
แม่เลี้ยงต่อพรรคประชาธิปัตย์รู้จักกันดี บอกพี่ไปบอกเขาหน่อยนะมันผิดกฎหมาย
ท่านประธานที่เคารพครับ สุดแล้วเนี่ยนะครับ
ผมก็ไปยื่นให้กับปปช ที่ท่านณัฐชาชัยบุญสวัสดิ์มาอภิปรายเนี่ยนะฮะ
เป็นภาคสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยของจริงมันเกิดขึ้นครับ
ดูภาพท่านประธานครับเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยไปยื่นหลักฐานที่คณะกรรมการ
ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และท่านประธานทราบไหมครับ
ผมในนามประธานกรรมธิการทำจดหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกอยู่ไหมครับ
ถ้าไม่อยู่วางช้อนก่อนแล้วฟังจิรายุหน่อย อภิปรายแบบนี้มาสองครั้ง
ว่า ขอให้รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการสอบคุณจุติไกรฤกษ์
รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยท่านประธานครับ
จิรายุหอบเอกสารหลักฐานยื่นปปชสอบปมโครงการบ้านเคหะสุขประชา
เจ็ดกันยาหกสี่ แล้วยังไงต่อรู้ไหมท่านประธานครับ
นี่ฮะนายกคนหล่อสะอาดมือใส ผมส่งเรื่องไปถึงคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีครับปรากฏว่า ตั้งกรรมการสอบครับ
ให้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะสอบ
ผมก็ไปเจอกับบิ๊กเจมส์ครับ พี่เจมส์อนุชาบูรพชัยศรี
เป็นรองเลขาธิการคอรมอวันถวายพระพร
ผมก็ถามพี่เจมส์เอากันอย่างนี้เหรอเนี่ย
คอรมอชุดบิ๊กตู่เนี่ย ตั้งกรรมการขึ้นมาเป็น
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์สอบลูกพักแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
สมัยก่อนด่าพรรคอื่นเขาจัง ท่านประธานครับ พี่เจมส์ของผมก็ตอบ
ไม่น่ารักโทษครับไม่น่าเกลียดครับขออภัย
ท่านตอบบอกว่า พี่จิรายุเดี๋ยวพี่ไปคุยกับรองปอ
ตอนแรกผมคิดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป เป็นรองปอก็คือ
พี่ประทีพกีรติเลขา เป็นคนสั่งหนังสือครับ
บอกว่าก็ทำยังไงได้ท่านเจริยุท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ก็เป็นหัวหน้าเป็นรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงมนุษย์ หนาตึบอย่างนี้ท่านประธานครับ
ที่เราสอบ ที่ท่านณัฐชาได้อภิปรายนั่นแหละครับ
อยู่ในเล่มหนาตึบอยู่ที่ปปชเป็นที่เรียบร้อย
และอีกเล่มอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ผมจึงบอกไงครับว่า บ้านนี้
เมืองนี้เนี่ยรัฐบาลเอากันอย่างนี้ใช่ไหม พอเวลาใครทำทุจริต
ก็ใช้วิธีการแบบนี้ใช่ไหม ผมก็ไม่ย่อท้อท่านประธานครับ
สุดท้ายผมก็ทำหนังสือถึงคนนี้ครับตอนสมัยผมเป็นสสเมื่อตอน
ท่านนายกยิ่งรักเป็น ผมโดนประจำประท้วงบ้างอะไรบ้าง
ก็แกเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ก็คือกรรมาธิการพัฒนาสังคมนั่นแหละครับ
ผมก็ส่งรายงานเล่มหนาตึบครับนำเรียนท่านประธานคณะกรรมธิการ
ท่านรังสิมารอดรัศมีเพื่อโปรดพิจารณา ผมก็ไม่แน่ใจครับส่งไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
นี่จะครบปีแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรรคเดียวกันเขาจะสอบกันเองไหม
แต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าพี่จุติไกรเลิก
ตัวย่อเยอะจริงรู้จักหมดอะ ทำสารพัดทำอะไรที่โกงได้
ในคอรมอเขาบอกว่าแจ้งเพื่อทราบไม่ได้ขออนุมัติก็ไปลักไก่ทำอะ
พอทักท้วงด้วยความไมตรีก็บอกในฐานะสมาชิกรัฐสภาด้วยกัน
ก็ไม่มีการแก้ไขมันจึงเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละฮะ

เชิญชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์วันนี้จะฉายหลายเรื่องด้วยกันครับ

เป็นเรื่องที่เราเรียกกันว่ามหากราบ

ดินน้ำลมไฟ

นี่แข่งกับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะนี่ฉายกลางสภา
เพราะพระเจ้าพระคุณลุนช่องตั้งแต่รัฐมนตรียันปลัดกระทรวงอธิบดีรองอธิบดี
มันกินกันทั้งนั้น
แต่กินพออายอายเรียบเรียบเคียงเคียงม้าเรียบไข่ก็พอเข้าใจได้
แต่บางคนมันน่าเกลียดเกิน
ท่านประธานที่เคารพครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ต่างคนต่างตั้งเป็นคณะกรรมการชุดต่างครับ
เรื่องน้ำเนี่ยทรัพยากรน้ำของชาติเนี่ยนะฮะ ท่านตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธาน จำได้ไหมครับท่านประธานครับพิมพ์รีพาย
คนสวยของผมขายของตามอินเทอร์เน็ต ไปขุดน้ำลงไปปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
บอกว่าโอ๊ยไปขุดอย่างนี้ราคาแถวบ้านหนูไม่กี่ตังค์
ท่านรองประวิตรยังออกมาช่วยเลยอะ ท่านรองประวิตรครับ
อาป้อมครับผมไม่อยากเรียกลุงป้อมฮะแก่ไปเอาอาป้อมฮะ
ท่านต้องจัดการจะไปปล่อยไอ้ห้อยโหนรอบตัวทำแบบนี้
ไม่ได้ อะไรหรือป่ะอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ

จำน้ำน้ำดื่มขวดนี้ได้ไหมฮะ อะขึ้นภาพ เนี่ย
ผมอภิปรายรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชานั่งอยู่บนนั้น
อธิบายบอกว่าจะยุติหรือว่าจะเลิกเนื่องจากมันไปใช้เงินกองทุน
พัฒนาน้ำบาดานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และท่านประธานที่เคารพครับ ดูภาพต่อไปนะฮะคราวที่แล้ว
ไปลงที่จังหวัดสุพรรณบุรีขาดแคลนเหลือเกินสุพรรณบุรีเนี่ย
น้ำไปที่หนึ่งล้านสี่แสนขวดนะฮะ ไปที่โคราชนี่สมาชิกโคราช
ผมนั่งกันอยู่เยอะแยะ ไปสองแสนขวดใจจะขาด ขาดน้ำ
มันทำไมต้องไปสุพรรณบุรีครับ อะไม่ว่ากัน
ต้นปี ประกาศยกเลิก โครงการนี้ครับ
ท่านดูภาพต่อมานะฮะ เนี่ยฮะหลังอภิปรายไม่ไว้
วางใจปีหกห้ายกเลิกไปแล้วสองครั้ง เงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาล
เอาไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะครับศึกษาวิเคราะห์ไม่ใช่ไปทำน้ำแจก
และน้ำนี่ไม่ได้เป็นน้ำประปานะท่านประธานครับเป็นน้ำ
เขาซื้อขวดอย่างเดียวแล้วเขาก็ไปกรอกน้ำบาดาน
ซึ่งผมก็ไม่ว่าอะไรครับอาจจะสะอาดก็เรื่องของท่าน
ประเด็นต่อมาท่านประธานครับ ผมเจอท่านปลัดกระทรวง
คุณจตุพรบุรุษพัฒน์วงการเขาเรียกประหลัดตุ๋ม ตุ๋ม ตุ๋ม
สามตุ๋ม รับปากครับบอกว่าท่านจิรายุเดี๋ยวผมยกเลิก
ยกเลิกไปแล้วครับ ปรากฏว่า นี่ฮะดูที่จอเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ
สุดท้ายก็แอบทำใหม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือช่อฉนมากขึ้น
รัฐมนตรีท็อปไหวเหรอครับท่านพลเอกประวิตรไหวเหรอครับ
เรื่องเล็กอย่างนี้ยังเอากันแบบนี้แล้วเรื่องใหญ่มันจะไหวเหรอครับ
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ท่านดูนะฮะ เดิมยกเลิกไปแล้วครับ
แต่ไปปรับเปลี่ยน จากเดิมเนี่ยส่วนกลางเป็นคนซื้อท่านประธานครับ
คิดง่ายๆครับก็คือกรมอยู่ตรงไหนกรมขนส่งทางบกก็ซื้อที่ขนส่งทางบก
แล้วก็กระจายไปแต่ละเขตเหมือนอัยการก็มีแบ่งเขตตำรวจก็มีแบ่งภาค
ปรากฏว่าท่านประธานครับ ใช้เงินสามสิบสามล้านบาทดูเหมือนเล็กๆนะครับ
แต่ไปซื้อน้ำดื่มอะไอ้ขวดน้ำด้วยนะขวดเปล่า
ไปแบ่งให้สิบสองเขต กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีทั้งหมดสิบสองเขตครับ
ให้ไปจัดซื้อจัดจ้างโดยสิบสองเขต คุณพระช่วย ปรากฏว่า
สุพรรณบุรี ได้ไป สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน กว่าบาท
ผมไม่โทษท่านรัฐมนตรีท็อปนะฮะผมเชื่อว่าท่านคงไม่คิดเรื่องแบบนี้หรอก
เพราะว่าสุพรรณบุรีท่านก็แทบจะเป็นประเทศแล้วล่ะผมไปทีไร
โอ้โหถนนหนทางเรียบกริบ แต่ประเด็นก็คือว่าพอไปซื้อ
แบ่งกันแต่ละจังหวัดท่านประธานนึกออกไหมภาค ภาคหนึ่งก็ต้องไปจ้างแถวนั้นถูกไหมครับ
มันใกล้ภาคหนึ่งอยู่เชียงใหม่สมมุตินะฮะภาคสองภาคสาม
ก็ไล่กันไปตามเข็มนาฬิกาจนกระทั่งไปภาคสิบสองที่ภาคใต้
มันต้องไปซื้อที่ปัตตานียาลาไหมอะ แล้วมาซื้อทำไมที่นี่กรุงเทพ
ผมจะบอกท่านประธานครับว่า ทั้งหมดเนี่ยสี่ล้าน
แสนขวด และเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันช่อฉนกันแบบไหนอย่างไร
พอไปดูรายละเอียดครับทั้งหมดสิบสองเขตบวกกรุงเทพมหานคร
ไปเช็คราคาตลาดครับขวดเปล่าๆขนาดยี่สิบลิตรไอ้เป็นแกลลอนแกลลอนนะฮะ
ตลาดเขาก็ขายกันอยู่เจ็ดสิบบาทแต่พอเข้าพระเจ้าประคุณกระทรวงทรัพยากร
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซื้อหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทไม่ว่ากันครับอาจจะมีค่าขนส่งนะ
คิดคิดแบบดีๆอย่าไปคิดน่าเกลียดเอามาคิดแบบช่วยเขาคิด
แต่ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า พอทีมสืบสวนสอบสวนไปดูครับ
บริษัทกลางมีบริษัทไทยสมัยรวมแพ็คจำกัด บริษัทดาวดีจำกัด
บริษัทบัวทิพย์บริษัทขอนแก่น พี อี ที เดอะเบส ทำราคากลางมา
คุณพระช่วย ได้ที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดเดียวท่านประธานครับ
ได้บริษัทเดียวอยู่ขอนแก่น มีหน้าที่ที่ต้องขับรถไปส่ง
ขวดดังว่าเนี่ยสิบสองเขตทั่วประเทศไทย
ไอ้บริษัทนี้ทีมสืบสวนสอบสวนกรรมาธิการผมก็ลงไปดูครับ
เพิ่งเปลี่ยนบริษัทเป็นบริษัทจำกัดเมื่อปีที่แล้วหกสี่
ท่านประธานนึกออกไหมครับบุรีรัมย์นครพนมของท่านเนี่ย
ก็มีขายน้ำดื่มไอ้ขวดแต่ละจังหวัดเขาก็ขายกัน
อยู่ตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นใกล้

แม่ ใจจะขาด
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรม
ส่งภาพมาให้ผมดูครับดูภาพที่เก้าครับ

ขวดเปล่ามาส่งที่กรมนี้ท่านรองนายกประวิตรท่านดูนะครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาส่งมาเป็นแพ็คขวดเปล่าเรียบร้อย
รอไปบรรจุ แต่ปรากฏว่า
อันนี้มันที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่
ในรายละเอียด ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง
หรือจัดซื้อจัดจ้างแล้วผมก็ไม่รู้นะเขาเลยมาส่ง
เมื่อวานนี้ข่าวมันรั่วว่าผมจะอภิปราย
ปรากฏว่ามันมีคนโยกย้ายเปลี่ยนทิศหายวับไปกับตาเป็นที่เรียบร้อย
ผมให้ลูกน้องขับรถไปดูแล้วก็โทรถามพักพวกที่อยู่ในกระทรวงและก็กรม
บอกท่านสส มีคนไปบอกว่าท่านจะพูดเรื่องนี้เขาย้ายแล้ว
เนี่ย ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผู้ดูแลทรัพยากรนะอันนี้น้ำจิ้มนะสามสิบสามล้านบาท
สิว ยังเอากันแบบนี้เลยอะ
และท่านประธานที่เคารพครับเรื่องใหญ่ล่ะ

ช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมเขาเรียกใกล้เลือกตั้ง
สะสมเสบียง ได้ข่าวมาบอกว่าบริษัททัวร์เข้าไปพรีเซนต์
แต่ไปแล้วไม่ชวนจีรายุแล้วมีเคือง
แล้วก็ได้ข่าวมาอีกครับกำลังหาผู้ก่อสร้างที่ตั้งอาคารกองทุน
ไม่เป็นไรครับ มันไม่ใช่จิรายุคนเดียว
มันมีคนที่เขาทำงานในการตรวจสอบ
มหา เขาเรียกอะไรครับ

คือวาระที่หนึ่งใช่ไหมครับ จากนั้นก็ยกมือผ่านก็เข้าไปสู่วาระที่สอง
พิจารณารายมาตราแล้วก็แบ่งไปเป็นห้องอนุโน่นอนุนี่ว่ากันไปเมื่อกี้เดินผ่านชั้นสี่
คนแน่นไปหมด ห้องที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาก็มีรัฐมนตรีอุตส่าห์กรุณามาเป็นประธานอนุกรรมาธิการเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เป็นสสมาหลายสมัย

รัฐมนตรีมาเป็นประธานคณะอนุ
ไม่ว่ากันนะว่าจะมีเจตนาดีเนาะท่านประธานก็คิดในแง่ดีไป

สภาเราพิจารณางบประมาณปีหกหกตอนนี้อยู่วาระสองกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาใช่ไหมฮะ แล้วก็จะกลับเข้ามาในสภาพิจารณารายมาตราทุกกระทรวงทบวงกรม
ประมาณวันที่ห้าตุลาคมประมาณนี้แหละที่เราใช้กันแบบนี้ท่านประธานจำได้เลยครับ
ผมเชื่อว่าท่านประธานก็รู้วิธีทำงบประมาณ
แต่ท่านประธานดูโครงการที่ขึ้นจอนี้ฮะ

ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นผู้ตรวจสอบทุจริต
เมื่อวานนี้ท่านก็ตอบได้หลายประเด็นไม่ใช่ไม่รู้อย่างเดียว

ถ้าท่านไม่สอบเรื่องนี้นะ ก็ต้องส่งตรง
ท่านประธานดูนะครับดูตามผมไปเรื่อยครับ
แม่มันจริงๆ ช่วงบ่ายๆแก้เหงามันจะได้ไม่ง่วงกัน
นี่คือตัวอย่างการจัดซื้อจัดจ้างงบประมาณหกหกครับ
ที่เริ่มกระบวนการตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ท่านประธานครับงบประมาณหกหกเริ่มบังคับใช้หนึ่งตุลาคมนะฮะ
แต่กระทรวงนี้ทำแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดครับ
เฮ้ยจิรยุคิดมากนะก็เตรียมความพร้อมไว้
เดี๋ยวเวลางบประมาณผ่านมันจะได้รูดปื๊ดผ่านได้อย่างรวดเร็ว
พัฒนาชาติบ้านเมืองได้ อันนี้ผมตอบแทนนะ
แต่ปรากฏว่าท่านประธานครับไปดูในแต่ละกระทรวงทะบวงกรม
แม้กระทั่งกระทรวงทรัพยากรด้วยกัน ไม่ค่อยมีครับ
เร็วสุดแบบฟาสแปดเลยนะยิ่งกว่ารถเมล์สายแปดบ้านเราอีกนะ
เริ่ม พฤศจิกายน เพราะมันต้องรอประกาศ
ราชกิจจานุเบกษาแต่คุณพระช่วย
โครงการทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เริ่มเป็นที่เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้นครับจะยุบสภาเหรอ หรือยังไงฮะ
หรือเตรียมตังค์ไว้ทำอะไรกันครับ หรือกลัวใครเข้ามาใหม่แล้ว
เขาจะไม่ให้คำครับบริษัทไหนไปเกี่ยวข้องบ้างครับ
อ่าอันนี้ครับ สิบโครงการครับ พันแปดร้อย ล้าน นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยผมก็ไปตรวจย้อนหลังท่านประธานครับว่า
เวลาเขาทำงบประมาณเนี่ยอะไรที่เร่งทำก่อน
บ้าง มี เช่น แม่บ้าน นะถ้าเกิดไปรอวันที่หนึ่งไปจัดซื้อจัดจ้างไม่ทัน
ก็ทำก่อนทำประชาพิจารณ์เขาเรียกรับฟังการวิจารณ์อะ
เช่นโครงการทำความสะอาดอาหารการกินน้ำมันเชื้อเพลิงซ่อมบำรุงไอ้พวกนี้ได้
แต่ไอ้โครงการใหญ่ๆในลักษณะเช่นนี้ ไม่ทำกันหรอกครับ
เพราะมันจะถูกคอรหาว่าท่านผิดพระราชบัญญัติงบประมาณ ส่อเจตนา
เนื่องจากโครงการมันไม่ใช่โครงการซื้อวัคซีน ถ้าซื้อวัคซีนเนี่ยต้องเร็ว
เพราะเดี๋ยวคนตาย ไอ้นี่ไม่ซื้อมันก็ไม่ตายหรอก
มันรอหลังตุลาคมก็ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านดูนะฮะผมยกตัวอย่างเช่น โครงการซื้อ พวกไอ้เครื่องขุดเจาะ
ไอ้ขุดลงไปในดินเนี่ยห้าร้อยเมตรบ้างหกร้อยเมตร
มูลค่าสองร้อยล้านบ้างร้อยล้านรวมแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ย
คำถามคือท่านนายกรัฐมนตรีท่านรู้ไหม ท่านรู้ท่านบอกเลยว่ากระทรวงทบวงกรมแต่ละกระทรวงนับจากนี้ไป
พี่ช้างของผมครับกระทรวงกลาโหมต่อไปนี้พี่บอกเลย
เฮ้ย หกหกมันยังไม่มาเองทำก่อนเลยตั้งแต่มกรานู่นเลย
เดี๋ยวเองเกษียณอายุราชการแล้วเดี๋ยวเองจะไม่ได้ต่อเนื่องนะ
เนี่ยดูนะฮะ พอเข้าไปดูในเว็บไซต์ท่านประธานที่เคารพครับ
ปรากฏว่า ดูภาพต่อไปนะฮะ โทษครับภาพกลับไปก่อนโทษทีครับ
เห็นได้ว่ามีการ รับฟังคำวิจารณ์ครับตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคม

แต่ผมจะบอกว่าวิธีการเช่นนี้ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะครับ
เสร็จก่อนงบประมาณมาก็เซ็นเลยเรียบร้อย
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ผมไม่ได้กังวลใจนะครับว่าใครจะได้อะไรยังไง
แต่อยากจะให้ดูกลุ่มผู้ค้าต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมจะไปเร็วๆครับจริงๆมีเรื่องพลังงานสำคัญกว่านี้ นะฮะ
ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่ากลุ่มดังกล่าวนี้จะมารับงานกับกรมทรัพยากรไหม

พิษณุชนลกิจที่ผมเคยไปดูอยู่สุโขทัยเป็นห้องแถวบ้างอะไรต่างๆกันเยอะแยะเนี่ยนะจะมาไหม

พอย้อนไปดูย้อนหลังครับดูกราฟิกที่สิบสี่
จะเห็นได้เลยนะครับว่า ปีหกสองครับ

ไม่เคยทำก่อนพระราชกฤษฎีกาประกาศใช้ครับ
พี่ช้างครับท่านรัฐมนตรีครับ
นี่ฮะเป็นตัวอย่างนะมหาดไทยของบิ๊กป๊อกของผม

ๆยกคันเร่งบ้างก็ได้
มันเงินประชาชนมันเงินภาษีของประชาชน
ปรากฏว่าไม่เคยมีมาก่อนท่านประธานครับ

ซื้อพวกเครื่องสุขภัณฑ์ทำอะไรต่าง
ที่ส่วนราชการต้องบริหารราชการแผ่นดินต่อ ท่านประธานครับ จุดต่อไปนะฮะ ผมจะไว้วางใจได้ยังไงล่ะครับทั้งท่านนายกรัฐ
วิตเพราะผมยังไม่เห็นท่านจับทุจริตลงโทษลูกน้องอย่างเป็นจริงเป็นจังเลยครับ

คณะประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
คนชอบไปอ้างท่านนะผมบอกให้นะ

ท่านประธานที่เคารพครับดูต่อนะฮะ

เรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งผมก็ยังมีความเข้าใจนะครับว่า

แกปอดปอดอะปอดแหกอะ

ประหลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ประหลัดตุ๋มตุ๋มตุ๋มทำอะไรครับ
เป็นเรื่องลมและไฟ ท่านประธานลองฟังเสียงของพี่น้องประชาชนบนความเดือดร้อน
เรื่องของน้ำมันแพงแต่เดี๋ยวผมจะแฉให้ฟังครับว่ามันแพงเพราะอะไร
มันมีคนโง่ มันมีคนได้ประโยชน์และเดี๋ยวจะดูต่อไปครับ
แต่ลองฟังเสียงพี่น้องประชาชนก่อนครับ
ช่วยยังไงครับ ถ้าจริง ๆ แล้วรัฐบาลต้องช่วย
นี่จริงฟังประโยชน์
ค่ะ เราก็บริหารกันเอง เป็นรัฐมนตรีกันเอง ขอให้คนประหยัดเรื่องการใช้พลังงานให้มากที่สุดนะโดยเฉพาะการใช้รถเท่าที่จำเป็น คุณน่ะมีรถนำขบวน คุณกินหรูอยู่

วยเราหน่อย ช่วยรัฐบาลหน่อย ช่วยนายกหน่อย เราก็ไม่จำเป็นต้องมีคุณอะ พอพอกระสายเส้นท่านประธานครับจริงๆคนด่าหยาบกว่านี้เยอะ
แต่ผมก็ไม่อยากจะมาปล่อยเกรงใจท่านประธานเดี๋ยวท่านประธานเบรก
ไม่มีใครประท้วงเห็นไหมฮะจิรายุอภิปรายน้อย
ที่สี่ท่านประธานครับ โม้เก่ง
ไว้ใจได้นะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ไหมครับ
ถ้าอยู่ช่วยมานั่งหน่อยเดี๋ยวผมจะบอกท่านว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
บริหารห่วยแตกหลอยถ้วย น้ำขิงสักถ้วยไหมท่านนายก
ไม่เป็นก็บอกไม่เป็นโอ้โหจะไปใครมันจะไปรู้ทุกเรื่อง
มันไม่มีหรอกผมจะไปรู้เรื่องอาวุธแบบท่านพลเอกชายชาญช้างมงคล
ผมก็ไม่รู้เรื่องหรอก ผมรู้แต่ผีพุ่งใต้กับจุดประทัด
ท่านประธานครับ ทำไมมันแพงรู้ไหมครับน้ำมัน
มันมีคนบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องแล้วก็พยายามโทษโน่นโทษนี่
โทษดินโทษน้ำโทษลมโทษไฟเผลอไปโทษตัวเองในกระจก
ท่านประธานครับดูมาตรการเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด
ที่ผ่านมาฮะดูฮะ เอาขอขยายภาพเต็มๆหน่อยครับ
นายกรัฐมนตรี บอกไว้นะครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาคมว่าจะทำอะไรบ้าง
หนึ่ง การให้ส่วนลด ซื้อ ก๊าซหุงต้ม
สาม วางกรอบขายปลีกอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อถัง สี่ หนุนท่องเที่ยว
ตกลงยังไงจะหนุนท่องเที่ยวหรือจะให้ประหยัด
ห้า อุดหนุนน้ำมันดีเซลนะฮะโดยโครงการตลาดน้ำมันหน้าปั๊มไว้ที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์
แปะข้างฝาไว้นะฮะนายกพูดแบบนี้นะบาทสี่สิบสตางค์
หก จะไปคุยกับโรงกลั่นเพราะโรงกลั่นมันรวย
ทุกวันนี้ประธานโรงกันหลายบริษัทกลับบ้านไม่ได้ท่านประธานครับ
รวยจนลืมบ้านเลขที่ กลับไม่ถูก
เจ็ดช่วยเหลือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อุดหนุนให้สองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน ปีวินได้ยังครับ
แปดขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชน
ประหยัดพลังงานผมก็เลยเอามาโชว์ท่านประธานครับว่า
วิธีประหยัดพลังงานอยู่ในนี้ฮะ อภิวันอยู่บำรุง
ผมแจกวิธีประหยัดพลังงาน ช่วยนะช่วยคนละอัน
วิธีประหยัดพลังงานฮะ ลองลองดู พัดไปเรื่อยๆ
วิธีที่สองที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงาน
บอกพี่น้องประชาชนท่านประธานครับ
นี่ลงทุนซื้อมาเลยนะเนี่ยห้าร้อยค่าส่งสามร้อย
นี่ เขาเรียกว่าเตาเศรษฐี

ไม่เคยใช้ค่ะใช้เตาแก๊สแล้ว จุดยังไง นี่นี่ จุดยังไง หมดแล้ว แกร้อน

ท่านประธานอาจจะนั่งไกลท่านดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ

สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน

เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันแพงเพราะใคร
เนี่ยฮะ
เขียนว่าเตาเศรษฐีใช้แล้วดีมีแล้วรวย

ที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเจรจาค่าลงกลั่น

และจะใช้เป็นตัวเลือกสุดท้าย
ในการใช้กฎหมายควบคุมโรงกลั่นขอแบ่งกำไร
ท่านประธานที่เคารพ
โรงกลั่นน้ำมันรวยเอารวยเอารวยเอา

ก็เพราะท่านนายกไม่ได้ไปเจรจาจริงไง

น้ำมันมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นครับ

สนิทป่าป่าช้าเรียกพี่
แต่เวลาลงยี่สิบตังค์ให้สำนักนายกให้โน่นให้นี่
โหม ลงแล้วจ้า

ไอ้คนก็บ้าจี้ไปเติมกันตอนกลางคืน

ราคาค่ากลั่นน้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบสตางค์ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันแพง

พฤษภาห้าบาทยี่สิบสี่สตางค์
มิถุนาหกบาทสิบเจ็ดสตางค์
ไหนบอกว่ากำไรแค่บาทสองบาทไงท่านนายก

ไม่รู้ก็ไม่มีใครว่าน่า

ปรากฏว่ามกรากุมภามีนาของปีนี้นะครับ
โรงกันน้ำมันที่ขายให้กับคนไทยทุกวันนี้

ค่าเพิ่มบวกกองทุนบวกค่าการตลาดบวกสารพัดบวกไปจนถึงหน้าปั๊มเนี่ย
สามเดือนกำไรสูงกว่าทั้งปีของโลกไหนล่ะจะเจรจาลด
แล้วก็โทษยูเครนอีกแล้ว เหมือนเวลาทำอะไรไม่ได้ก็โทษทักษิณยิ่งลักษณ์อะ
หรือทำอะไรไม่ได้หลังนี่ลืมไปรัฐบาลชุดที่แล้วก็เลยโทษโควิด
ท่านประธานที่เคารพครับ คุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวอ้างว่า
ราคาค่ากันลดลงแล้ว เดือนนี้ก็ยังสี่บาทห้าสิบครับ
ค่ากลั่นเนี่ยหนึ่งลิตรเนี่ยท่านประธานครับมันก็เสถียรถูกไหมครับ
ราคามันควรจะเสถียร แต่ท่านไม่ได้เจรจาจริงไงครับ
ต่อไปท่านประธานไปดูนะครับ ท่านบอกว่าจะลดค่าการตลาดตามที่ผมบอกว่า
ตะกี้เนี่ยที่มันอยู่แปดข้อที่มีไอ้เต๋าเศรษฐีเนี่ย
บอกว่าจะลดค่าการตลาดลงอยู่ประมาณบาทสี่สิบสตางค์
ท่านประธานดูกราฟิกนี้นะ แก๊สโซฮอล์เนี่ย เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ
M นี่คือค่า marketing ครับค่าการตลาด มันใส่เข้าไปตั้งสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ใครได้ประโยชน์นะครับบริษัทน้ำมันในประเทศไทยที่มันขายกันรวยแล้วรวยอีก
โอ้โห ดีเซลท่านดูครับ บี เจ็ด ไปจนถึง บี ยี่สิบ ค่าการตลาดบาทเจ็ดสิบ
อันนี้เมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมา แล้วก็ขายหน้าปั๊มอยู่สามสิบสี่บาท
เพราะท่านเอาเงินกองทุนที่ท่านหักมาจากคนที่ใช้แก๊สโซฮอล์บ้าง
คนที่เติมน้ำมันเบนซินรถเก๋งเนี่ยนะ ท่านโดนนะแล้วท่านก็หักไปเข้านี้
เอาไหนล่ะ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกท่านอย่างนี้ครับว่า
ท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยจิรายุค่ะการตลาดมันสวิงรู้
แต่ค่าการตลาดสวิงเนี่ยมันในภาวะปกติในภาวะที่คนต้องการวีระบุรุษอย่างนายกรัฐมนตรี
ที่มีความรู้ความสามารถจะได้สั่งการรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
หรือบอกประชาชนถ้ารัฐมนตรีไม่ทำไม่สั่งไม่ดำเนินการก็ปรับออก
อ้าวเดี๋ยวเล่าต่อ ท่านประธานที่เคารพครับ
ย้อนไปดูเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ
ค่าการตลาดอยู่ที่ อี ยี่สิบ นะฮะ สี่บาทยี่สิบหก
แล้วก็ไล่มาตลอดครับไม่เห็นเจรจาลดลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
หลักๆใครครับก็ปตท ซึ่งปตทเป็นบริษัทของคนไทย
ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
ท่านประธานที่เคารพครับพอไปดูเรื่องของตัวเลข
ค่าการตลาดค่ากลั่นแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเจรจาอย่างจริงจังเลยครับ
โทษยูเครนโทษรัสเซีย และพี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่า
ค่ากลั่นที่ประเทศไทยแพงกว่าสิงคโปร์ เออแปลกนะ
ทั้งทั้งที่มันกลั่นอยู่แถวแถวแหลมฉบังเนี่ย แต่ทำไมมันแพงจากสิงคโปร์
แพงกว่าสิงคโปร์ สมัยก่อนมันคิดค่าขนส่งเลยท่านประธานครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้คิดแล้วก็ยังรวมอยู่ ท่านนายกรู้ไหมอะ
จิรายุก็ไม่ได้เก่งนะแต่เผอิญศึกษาหาความก็เลยพอรู้
สอบถามคุณพิชัยนริตภัณฑ์บ้างสอบถามผู้รู้ที่เคยอยู่ในแวดวงพลังงานบ้าง
ก็เลยถึงบางอ้อว่า มันขายคนต่างประเทศมันรวยกว่า
ไอ้คนไทยก็ให้มันซวยไป ใครจะกินกะเพราไก่จานละสามสิบบาทฝันไปเถอะ
ห้าสิบบาทไข่ดาวอีกสิบ ก็พลังงานมันขึ้นทุกอย่าง
พ่อค้าแม่ขายก็ต้องขึ้นพี่น้องประชาชนได้เงินเดือนเท่าเดิม
ซวยสิครับ ท่านนายกทราบไหมครับว่าบริษัทไทยออยล์เนี่ย
ไปเพิ่มกำลังการผลิตเมื่อปีที่แล้วลงทุนนะครับจากเดิมเนี่ย
โรงงานกลั่นที่แหลมชะบังเนี่ย ศรีราชาเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ
มีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ สองแสนแปด แล้วก็ไปเพิ่มกำลังการผลิตอีก
หนึ่งแสนสองหมื่นบาเรลต่อวัน เพื่อส่งออกนะฮะ
ไม่ได้เอามาขายในประเทศนะครับ ส่งออกมันกำไรกว่าไงฮะ
ผมถามว่ารัฐบาลทำอะไรครับ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ตะโกนแล้วตะโกนอีก
ฝากสสมาพูดในสภา
ท่านประธานครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่า
บริษัทน้ำมันของไทยเนี่ยนะครับ เวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่
เขาต้องดูเรื่องตลาดหลักทรัพย์ดูหุ้นเอาใจคนรวยไว้ก่อน
ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ในช่วงประเทศมันมีภาวะวิกฤตเนี่ยนะ
สักห้าหกปีที่แล้ว ใครใช้รถเก๋งก็ไปเปลี่ยนไอ้ถังโดนัท
อยู่ตรงท้ายรถบ้างถังแคปซูลบ้าง เพราะหวังว่าราคามันจะถูก
จะแหล่งเอราวัณหรือแหล่งบงกฎเนี่ยนะฮะสูบขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มันเอามาแยกได้สองสามอย่างครับก็คือขายให้กับรถยนต์นะฮะ
ขายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมและขายให้กับปิโตเคมิคอล
ถ้าเกิดท่านประธานไปดูสัดส่วนนะครับท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านไปดูสัดส่วนนะครับท่านจะเห็นเลยครับว่า
ขายให้กับปิโตเคมิคอลได้กำไรกว่าขายให้กับชาวบ้านล้านช่อง
เอาความจริงมาพูดสิครับเอาตัวเลขออกมาบอก
ว่าตกลงแล้วเนี่ยขายเพื่อจะให้ประชาชนได้ใช้ราคาต่ำไหม
แล้วตัวเลขที่ท่านไปขายให้กับปิโตเคมิคอลเนี่ยมันมากมายขนาดไหน
ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาทสิบสตางค์ ปรากฏว่าก็ใช้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยนะฮะ
อุตส่าห์จะไม่เติมเก้าห้าเพราะแพงรถจะได้ไม่พัง
อุตส่าห์อดทนไปเติม อี ยี่สิบ อี เก้าสิบห้า สุดท้ายก็ต้องเอาเงินมาช่วย
ผมพยายามไปดูในเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานพยายามอธิบายครับ
โทรศัพท์ไปถามร้านค้าปกติผมไม่ค่อยได้สั่งที่บ้านก็จะเป็นคนสั่งก๊าซ
ก็โทรไปที่ร้านครับว่าเฮ้ย แก๊สที่บ้านหมดจะทอดไข่เจียว
ท่านประธานครับ จากนี้ไปค่าไฟจะแพงไม่หยุดเพราะว่า เมื่อกี้ผมบอกเลยนะเนี่ย นะ ใช้พัด อย่าเปิดแอร์นอน
กลางคืนร้อนก็ใช้แป้งเด็ก ตางู ปะเข้าไปทั้งตัวนะ
เปิดหน้าต่างระบายใช้พัดพัด เพราะอย่างนี้ท่านประธานครับ
มันมีคนบริหารไม่เป็น และมันหลอกลวงประชาชนมันปกปิด
มันมีคนรวยอยู่เสมอในแวดวง

บริหารไม่เป็นไร้องค์ความรู้ไร้ภูมิปัญญา
ไร้ความสามารถไร้จิตสำนึกไร้ความผิดชอบ อ่อน

ผมจำได้ว่าผมแบบจะบอกอายุมากก็กะไรอยู่

ดีใจมากเพราะว่าประเทศไทย
ขุดเจอก๊าซในอ่าวไทย
โชดช่วงชัชวานแล้วครับพี่น้อง
เอ้า ยังไงโชติช่วงชัชวาล

ก๊าซที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า

ซึ่งถ้าวันนี้รัฐบาลไม่โง่

ทำในสมัยยุคคอสชมาจนถึงรัฐบาลปัจจุบัน
ก็คือไปมีข้อพิพาทกับบริษัทน้ำมันเชฟลอน
และโททาวของฝรั่งเศสเชฟรอนอเมริกา
ก็ปรากฏว่ามีการฟ้องอนุญาโตตุลาการ
เป็นข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลไทยกับเอกชนของอเมริกันและฝรั่งเศส
เมื่อปีที่แล้วผมเป็นกรรมธิการงบประมาณ
มาขอเงินกรมธุรกิจพลังงานมาขอ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทไปจ้างทนายครับ

วันนี้เนี่ยแหล่งก๊าซที่อยู่แหล่งบงกฎก็ดี

ไม่สามารถที่จะสูบก๊าซขึ้นมาหรือว่าดูดก๊าซเจาะก๊าซขึ้นมา
ให้โชดช่วงชัชวานได้เพราะมันมีข้อพิพาท
พอมันมีข้อพิพาทปุ๊บท่านอาจจะบอกว่าก็มีมีแต่มันมีหลายร้อยแท่นท่านได้ไม่กี่แท่น
มันจึงเป็นปัญหาไงครับว่าเราต้องนำเข้าก๊าซมาเพื่อไปผลิตกระแสไฟฟ้าไง
ก็เพราะคุณไปมีข้อพิพาทหรือคุณไปยกเลิกสัญญาเขา
ถ้าคุณค่อยปรณีประนอมแบบเหมืองทองอัคราที่มีปัญหาแบบนั้นเนี่ย
มันลักษณะเดียวกันเลยท่านประธานครับ สุดท้ายก็เสียค่าโง่แท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ
มันจึงเป็นที่มาครับว่าทำไมค่าไฟจึงแพง
นี่ออเดิฟแค่ห้าร้อยล้านนะบวกลบ
ค่าจ้างทนายนะท่านประธานครับจ้างทนายนะ
ยังไม่รู้ว่าจะต้องโดนอีกเท่าไหร่นะ
ทุกวันนี้ก็ขุดก๊าซธรรมชาติจากเอราวัณ กับบงกชไม่ได้
เนี่ยประชาชนรู้ไหมว่าทำไมค่าไฟแพง
ชาวบ้านถามขออภัยครับถอนคำว่าวะ

ปรากฏว่าแท่นขุดเจาะที่มันไม่สามารถเอาน้ำมันออกมาได้
จึงเป็นต้นทุนสำคัญครับทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
จำต้องรับแหล่งพลังงานจากต่างชาติก็คือซื้อ ใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับรัสเซียยูเครนเท่าไหร่นักหรอก
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ total market หรือเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยนิดหน่อย แต่มันมีปัญหาท่านนายกรู้ไหม
ท่านประธานที่เคารพครับไปดู อี พี ที่เจ็ด มีหลาย อี พี นะฮะ
ท่านเคยได้ยินเรื่องการให้สัมปทาน เมกะวัตต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
เพราะไทยเนี่ยมีความคิดว่า อีแกต หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
จะผลิตพลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เกิดไฟภาคเหนืออีสานกลางใต้ดับ
จะได้มีแหล่งสำรอง เห็นด้วยครับกับนโยบายแบบนี้
เพราะทุกวันนี้เอกชนรับสัมปทานจากรัฐไป มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับเป็นความโง่เขลาเบาปัญญาของรัฐบาลครับ
ที่วางแผนเช่นเรารู้แล้วว่าเดือนหน้าเนี่ยเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมีสิบโต๊ะ
มันจะมีทัวร์ลง น่าจะเปิดเป็นสิบห้าโต๊ะ
เพราะเซ็นสัญญากับทัวร์เรียบร้อยอาหารต้องขายดีเราก็ต้องเพิ่มไฟกี่ดวง
อันนั้นคือวิธีคิดแบบคนฉลาดครับบริหารราชการแผ่นดินและบริหารธุรกิจเป็น
แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้แก้ไขอะไรเลยครับ
เมกะวัตต์ที่ไปอยู่ในทุนต่างๆที่ร่ำรวยกันไปเนี่ยนะ
ไม่รู้กี่พันเมกะวัตต์ แต่ที่น่าสนใจพี่น้องประชาชนครับ
หลังจากรัฐบาลไทยภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเสถียรครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ไม่ได้ซื้อ ไฟฟ้าจากบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ผลิตกระแสไฟ
แล้วเกิดอะไรต่อรู้ไหมครับดูภาพนะฮะกราฟิกตรงนี้
ประชาชนรู้ไหม ทุกวันนี้เราต้องใช้ภาษีของเราเนี่ย
ไปจ่ายค่าความพร้อมให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเอาไปจ่ายให้กับเอกชน
ที่ไม่ได้ซื้อซื้อไฟฟ้าเขาแต่ไม่ได้ใช้อะ
เดือนละ แปดพัน บาท ล้านบาทขออภัยครับ แปดพัน ล้านบาท คูณสิบสองก็ปีละแตะแสนล้าน
บาท โอ้เยอะเยอะแล้วท่านประธานแสนล้านบาทที่เอามาชดเชย
พลังงานไปลดน้ำมันดีเซลไปลดน้ำมันเบนซินให้พี่น้องให้พวกเราได้
เติมน้ำมันถูกลงสักลิตรละยี่สิบห้าบาทก็พอทำเนากลับต้องไปจ่าย
เรื่องแบบนี้ แล้วไว้ใจได้เหรอครับรัฐบาลชุดนี้
เศรษฐกิจก็ห่วยสังคมก็แย่การเมืองก็กล้วย ท่านประธานที่
รบครับ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี ท่านนายกอยู่ที่ไหนท่าน
ช่วยออกมาตอบทีนะ แล้วท่านประธานที่เคารพบอกว่า
เมื่อวานนี้คุณสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีว่าการ
กระทรวงพลังงานรองนายกรัฐมนตรีได้รับการมอบหมายจากท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้มาชี้แจง ท่านตอบอย่างนี้ครับว่า
การผลิตไฟฟ้าสูงเกินความต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากวิกฤตการณ์โควิด ความจริงคือก่อนวิกฤตการณ์โควิดเนี่ย การผลิตไฟฟ้ามันก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาตั้งนานแล้ว
ผมถามว่าท่านรู้ไหม รู้ แต่ตั้งใจจะพูดเท็จกลางสภา

อะไรก็ทำไม่ได้ก็อ้างโควิดโควิดโควิด ท่านประธานครับ
วันนี้กองทุนน้ำมัน จึงลด ติดลบไปเนี่ยนะครับ
หนักหนาสาหัสประมาณ แสนสองหมื่น ล้านบาท
พี่น้องประชาชนครับ ดูเรื่องต่อไปนี้ที่ท่านอาจจะรู้บ้าง

การหุ้นเขารู้ ว่าบริษัทของรัฐก็คือบริษัทปตทจำกัดมหาชนนั้น
มีบริษัทลูกเยอะแยะมากมายหลากหลาย
ปรากฏว่าปีที่แล้วท่านประธานครับเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท
เยอะป่ะฮะผมไม่รู้ว่ามันกองแค่ไหนนะ
ที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี ใช้เงินคนไทยไปซื้อครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านบาท ท่านอาจจะตอบบอกว่า
แหมจิรายุประเทศไทยมันอาณาเขตมันกว้างไกลศรีวิไลมันไปซื้อที่เกาะนั้น
ก่อนนี้ก็ซื้อกันมาแล้ว แต่ท่านประธานครับ มันพานสงสัยอะ
เพราะว่าไอ้บริษัทที่ไปซื้อเนี่ยนะครับผมไปถามโบรกเกอร์ต่างประเทศที่รู้จักมักคุ้น
เขาบอกว่ามันดิวกันมานานแล้ว มันล่อแร่ล่อแร่ถ้ามันดี
มันจะมาขายอะไรคนไทยปะโถอยู่ในยุโรปเศรษฐี
มันขายแถวลักเซมเบิร์กสวีเดนเดนมาร์กโปรตุเกสสเปนเบลเยียม
มันมาขายไทยแลนด์ เนี่ยใครช่วยหาความจริงหน่อยครับว่า
ทำไมไทยจึงเหาะไปซื้อถึงแฟรงก์เฟิร์ต แสนสี่หมื่นแปดพันล้านบาท
โดยใช้เงินภาษีของคนไทยอะ
เขาก็ลือกันแซดอีกท่านประธานครับว่า ห้าหกปีที่แล้วมีการเจรจาความกันครับ
โบรกเกอร์ทั้งที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนเหมือนเราซื้อที่ดินนะครับ
รู้กันเป็นที่เข้าใจกันว่าซื้อที่ดินให้กับพี่วันอยู่บำรุง
พี่วันจะให้ผมสามเปอร์เซ็นต์ อะดูกราฟิกนี่หน่อย
คนทำก็ช่างจริงเลยเขี้ยวลากดินแสนสี่หมื่นล้านบาทคูณสามเปอร์เซ็นต์
เขี้ยวลากดินแปลว่ามีเหลี่ยมมีเล่เหลี่ยมมากมีประสบการณ์มาก
อันนี้เขาเรียกว่าออเดิร์ฟ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท
อยู่กับใครครับ โบรกเกอร์ได้จริงไหม มีการโอนเงินไปให้กับโบรกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยไหม
แล้วโบรกเกอร์ทอนกลับไปไว้ที่เคแมนไหม เคแมนมันอ้อมมาเอเชียแปซิฟิก
ไปขึ้นแถวฟิลิปปินส์ไหม แล้วมันเลยตรงเข้าอ่าวไทย
มาแถวแถวบ้านใครก็ไม่รู้สีลมไหม
ก๊อกสองเดี๋ยวมี ท่านประธานที่เคารพครับ
ภาวะแบบนี้ไทยอยู่นี่นะฮะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ท่านไปซื้อยุโรป ค่าอะไรเขาทำมาค้าขายยังไงกัน
แบบไหนเขาขายให้สหภาพยุโรป หรือเขาขายให้กับเอเชีย
อะหน่วยงานอื่นก็ช่วยไปตรวจสอบต่อนะฮะ โอ้ยตกใจ

ท่านประธานครับ คนที่เคยอยู่บริษัท พี ที ที
โกบอลเคมิคอล ตอนไปดิวเนี่ย นี่หน้าตาแบบเนี้ย

รองนายกรัฐมนตรี สุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชา
เคยเป็นประธานบริษัท พี ที ที
โกโบเคมิคอล ลาออกเมื่อวันที่

กรกฎาคมหกสาม เนื่องจากนอนหลับฝันหวาน
เอื้อมหยิบหีบทองหีบเพชรหล่นใส่เท้าบวม
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็ช่างเนอะเอื้อมหยิบหีบเพชร หีบทองหล่นใส่บ้าง
ไม่ได้ตั้งใจ ผมก็ไม่ได้คิดมากนะท่านประธานครับ
ตรี รัฐมนตรีเป็นประธานบริษัทนี้ก่อนจะมาเป็นรองนายก
รัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานบริษัทนี้ไปดีลไป
เจรจาความไป present ไม่รู้กี่รอบบินไปแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตไปดูพาสปอร์ตกันเลย
เห็นหมด ผมจึงพานสงสัยไงครับว่า ทำไม จึงต้องไปซื้อ
ถึงเยอรมันที่แฟรงก์เฟิร์ต และบริษัทปิโตรเคมีขายพวกเรซินเนี่ย
ท่านประธานครับทำมาอย่างที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยขายพวกเนี้ย
เอเชียเขาก็ผลิตกันได้ อ๋อจะไปขายตลาดยุโรป
มันมีไอ้บริษัทนี้บริษัทเดียวในแฟรงก์เฟิร์ตหรือยังไง
ที่มันขายกันในสภาพยุโรปสามสิบกว่าประเทศ
มันน่าสงสัยไหมครับท่านนายกรัฐมนตรี
เมื่อเช้าดูข่าวบอกจะย้ายแกอย่าเพิ่งย้าย
ท่านประธานที่เคารพครับ คุณสุพัฒน์พงศ์
ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรี
ทำไมผมจึงต้องอภิปรายถึงท่านนายกรัฐมนตรีไปถึงคุณสุพัฒน์พงศ์
เพราะท่านนายมตรีมีความรู้ความสามารถเรื่องพลังงาน

แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านประธานอาจจะลืมไปแล้วหรือจำไม่ได้
พี่น้องครับฟังให้ดีนะครับ

ก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะ
มันมีน้ำมันปาล์มท่านประธานครับ
หายไป สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
กรรมธิการพลังงานท่านกิติกร รูปหล่อจังหวัดลำปางของผม

ครับเงียบสงัด

ในกระเป๋าใครตัวเลขตัวแดงอยู่ใครเป็นคนทำ
คนข้างในท่านชอบเอามาให้ผม
แล้วผมก็รำคาญอ่านแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับ

ปรากฏว่าส่วนนี้ที่หายไปหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยนะครับ
ของ พี ที ที จี ซี ก็คือท่านประธานสุพัฒน์พงษ์นั่งใน
สมัยนั้น เดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงนะว่าหายไปไหน
หายจริงไหม ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอภิปรายมาทั้ง
หมดเนี่ยนะครับเพื่อเรียงความให้ท่านเห็นว่าการที่
ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาทำหล่อ หลายท่านที่เป็นคน
จริตผมจึงบอกไงครับว่าวิธีการซื่อสัตว์สุจริตเนี่ย
ด้วยวิธีการอยู่เฉยเฉยเหรอครับ ผู้กำกับการปล่อยให้
รองสารวัตรรองผู้กำกับไปไถชาวบ้านเขาได้ด้วยเหรอฮะ
หลัดกระทรวงไม่ทำให้อธิบดีทำได้ด้วยเหรอครับ
รัฐมนตรีทำเป็นหล่อบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ทำ
ให้ประหลัดไปทำผ่านอธิบดีผ่านลูกน้องผ่านผู้เทียบผ่านโอ้ย

ผมจึงอยากบอกท่านประธานครับว่า เหตุผลที่ผมไม่ไว้วางใจนายก
รัฐมนตรีในเรื่องพลังงานก็เพราะว่า มันไม่ใช่ยูเครนนะครับ
พี่น้องประชาชนครับมันไม่ใช่รัสเซียครับ
มันไม่ใช่การปิดท่อก๊าซธรรมชาติจากมอสโกไปถึงสหภาพยุโรปครับ
ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ท่านคิดว่าจะเอาคนแบบปตทแบบท่านสุพัฒนพงศ์มาบริหาร

ผมให้พี่วันอยู่บำรุงผมเป็นแทน
เพราะอะไรครับท่านตอบเหมือนท่องนโมตสะสามจบอะ

น้ำมันแพงไม่ใช่โซเวียตหรือว่ารัสเซียหรือว่ายูเครน
น้ำมันแพงไม่ใช่สถานการณ์โควิด
แต่เป็นเพราะรัฐบาลชุดนี้มีส่วนได้เสีย
และที่ผมโทษท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านดูต่อนะฮะ
กราฟิกต่อไปนี้ครับเป็นภาพท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับเบี้ยเลี้ยงในฐานะประธานกรรมการดูแลกิจการพลังงานของชาติ
ไปแล้วแปดล้านบาทแปด

สิริตั้งแต่ปีห้าศูนย์ท่านก็ได้มาหกแสนบ้างสองล้านบ้างหนึ่งล้านเจ็ดบ้างสองล้านสามบ้าง
ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกรรมการอิสระและเป็นประธานคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการพลังงาน

ไม่งั้นท่านไปเป็นประธานแบบนี้กินเงินเดือนกินเบี้ยเลี้ยงภาษีประชาชนแบบนี้ไม่ได้
ผมจึงอยากฝากบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่า
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่จำเป็นจะต้องมีใบเสร็จชัดเจนว่าคุณไปทุจริตอะไร
เพียงแค่คุณยืนเฉยๆและไม่ห้ามปราม ทางกฎหมายประมวลวิธีพิจารณาความอาญาก็มีความผิดนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นคนร้ายซึ่งหน้าแล้วเยินเฉยก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับ
คนร้ายกระชากสร้อยตำรวจออกเวรแล้วกำลังจะไปรับเมียกลัวเมียด่ามากกว่าจะจับคนร้าย
ก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องพลังงานเรื่องเงินเงินทองทองของชาติเนี่ยนะครับ
ใครจะสวาปามใครจะได้ยังไงนะครับ
ผมเชื่อว่าบ้านเรา บุญมีกรรมมันก็มีเช่นเดียวกันครับ
บางเรื่องเนี่ยนะครับท่านทำไปเนี่ยมันไม่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน

ไม่ใช่ว่าจะเอายังไงก็แล้วแต่ฉันก็จะจัดการมันเข้ากระเป๋าตัวเอง
เดี๋ยวฉันเกษียณอายุราชการฉันอยากจะไปทำโน่นทำนี่
เพราะเดี๋ยวนี้คนอายุหกสิบปีเกษียณอายุราชการ
มันยังปึงมันยังปังอยู่อะท่านประธานครับ
ร่างกายมันยังปึงปังคึกคัก มันก็ต้องเตรียมเสบียง
ไอ้พวกเราอย่างท่านประธานเนี่ยเกษียณมีไหมล่ะครับ
ท่านประธานตำน้ำตำน้ำไม่ไหวก็ค่อยเกษียณ แต่ข้าราชการหกสิบปีวางแผนนะฮะ
แต่เอาเบาๆหน่อยเถอะ เบาได้ก็เบาเถอะพ่อคุณเอ้ย
ผมจึงฝากเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ

เรื่องใช้เงินของรัฐไปทำธุรกรรมอะไรที่ มันไม่เหมาะสมต่อการเวลา
ผมหวังว่าวันจันนี้นะครับน้ำน้ำมันในประเทศไทยเนี่ย
จะลดราคาลงมากกว่านี้ ค่าการกลั่นที่ท่านบอกว่าจะไปเจรจา
ไม่มีครับไม่เคยทำค่าการตลาดท่านสั่งกิ๊กเดียวก็ทำได้
แต่ท่านก็บอกว่ารถเมื่อเช้านี้ยี่สิบสามบาทกว่า
เวลาขึ้นไม่บอกแต่เวลาลงโอ้โห แต่วงเรียกพี่อะ
ผมจึงไม่สามารถไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
และผมหวังว่าทั้งสองท่านนี้จะนำเรื่องที่จิรายุห่วงทรัพย์พูดไปดำเนินการจัดการ
ถ้าท่านไม่ทำผมถือว่าท่านไม่ใช่สุภาพบุรุษชายชาติทหาร